แล้วก็ถึงช่วงวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเหมียวจากจังหวัดลำปางแล้วนะครับ

จะสามารถคว้าทุนสูงสุดไปต่อชีวิตต่อลมหายใจต่อเติมบ้านที่เขาอยากได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ก็ภาวนานะครับว่าขอให้ถูกทั้งหมด
ผมก็ลุ้นไปพร้อมกับครอบครัว

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

หลวงพ่อธเนศเจ้าอาวาสวัดหัวฝ่ายมีฉายาว่าอะไร

ป๋องเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ซึ่งเป็นคำตอบที่

เราต้องภาวนาว่าขอให้ถูกเท่านั้น

ถูก

ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เงินทุนไปต่อชีวิตข้อแรกครับ

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันข้อต่อไปนะครับว่า
เขาจะได้เงินหมื่นและเงินแสนกลับบ้านหรือไม่

นักมวยครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ สาธิตเล็ก ที่เป็นคู่ชกกับน้องเบียร์มาจากหมู่บ้านใด และน้องเบียร์เลือกตอบตัวเลือกที่ ข้อที่สองครับ
สอง บ้านปา

แม่สุกนะครับ เพราะฉะนั้น ครอบครัวของน้องเหมียวจากจังหวัดลำปางนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
มีโอกาสลุ้นเงินแสนและเงินล้านในข้อต่อไปนะครับข้อที่สามและข้อที่สี่นี้
เอาใจช่วยครอบครัวของน้องเหมียวกันนะครับ ฟังเลยไหมเรื่องของเราเลยไหม
ลุ้นต่อเลยนะ ค่ะ นะ ค่ะ ถ้าลุ้นต่อเลยนะครับเรื่องที่สามผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ถั่วดำตะกร้านี้หนักกี่กิโลกรัมนะครับ
สองค่ะ น้องเหมียวเลือกตอบตัวเลือกที่สอง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ มาชั่งไปพร้อมกันเลยครับ
เจ็ดจุดห้ากิโลกรัมเป็นคำตอบที่
นี่ ถ้าถูกหนึ่งแสนบาทแล้วเราไปลุ้นเงินล้าน ถูกไม่ถูก หนึ่งแสนบาทได้หรือไม่เราไปลุ้นเงินล้านไหม ผิด
นะครับ โอ้ย
ถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะลูก มันก็มีความรู้สึกนิดนิดน่ะ
แต่ว่าเพิ่งข้อเดียวนะลูกเราไม่มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
พี่เอเสียดายก็คือมันผิดไปหนึ่งข้อเราลุ้นเงินล้านไม่ได้
แต่เราสามารถลุ้นเงินแสนได้ในข้อต่อไปครับ
ข้อสุดท้ายที่พี่จะเลือกเฉลยต่อไปนี้นะครับจะเลือกเฉลยจากเรื่อง กุ้งสุธิราชครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือภาพใดต่อไปนี้คือกุ้งสุธิราช
ตัวเลือกที่หนึ่ง ซึ่งแม่เล็กเลือกตอบ ตัวเลือกที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง

ซึ่งภาพที่ถูกต้องนั้นคือภาพที่สองคือคุณกุ้งสุธิราช
ภาพแรกที่แม่เลือกคือภาพของผม

ภาพที่สามคือภาพของสอนรามนะครับ

ได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท แม่จ๋าแม่เล็กและ
ป๋องการที่เรามาแข่งขันเกมในวันนี้

พวกเราทีมงานพยายามที่อยากจะช่วยแล้วก็อยากให้ได้เงิน
กลับไปบ้านให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น
ในวันนี้ทุกคนทำเต็มที่แล้ว นะครับเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี้ย
หนูจะเอาไปต่อลมหายใจตรงไหนได้ก่อนลูก ก็ แม่จะไปทำอะไรก่อน
ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาว่าเอาเงินไปให้ลูกไปโรงเรียนอย่างนี้
ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ในกำลังใจนะเพราะว่าผมเชื่อนะครับ
ป๋องครอบครัวของเรายังมีเด็กน้อยที่เป็นเด็กกระตันอยู่
เป็นทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเราเขาเป็นเด็กดีจริง
นะครับเราก็รอดูอนาคตของน้องน้องคิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
นี่อีกหนึ่งครอบครัวนะถ้าใครดูตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
จะเห็นแล้วว่าสภาพบ้านของน้องเนี่ยไม่ได้มีรั่วรอบขอบชิดเลย
นั่นก็คือความหวังที่มาในเกมต่อชีวิตวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้เงินกลับไปเนี่ย
จะไปต่อเติมบ้านเนาะพ่อเนาะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ
ต้องสู้กันต่อในชีวิตจริงเราต้องเดินกันต่อให้ได้นะครับ
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณมากนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือ
ครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มา
รายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ก็เงินหนึ่งหมื่นบาทวันนี้

ผ่อนแรงพ่อแม่ได้เยอะเลยค่ะ
ก็ขอขอบคุณทาง

ที่ให้หนูได้มายืนอยู่จุดนี้ค่ะ